มาดูความคืบหน้าวันนี้ที่จะมีการแถลงนโยบายของรัฐบาลครบหนึ่งปีนะคะด้านพลตรี
สันเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
จากวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งบางกระทรวงนั้นยังคงไม่ได้แถลงนะคะ
โดยจะเริ่มแถลงตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกา
เป็นคิวของกลุ่มกระบวนการยุติธรรม
ต่อด้วยกลุ่มการท่องเที่ยวและกีฬา
ส่วนช่วงบ่ายก็จะเริ่มที่กลุ่มความมั่นคง
กลุ่มพลังงานกลุ่มการศึกษา

นายกรัฐมนตรีก็จะมีการแถลงปิดการแถลงผลงาน
รัฐบาลพร้อมเลี้ยงอาหารแล้วก็พบปะสื่อมวลชน

แซวเรื่องผมเผ่าของทีมงานของเรานะ

นายอภิษฎเวชชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย

เพราะว่าสามารถทำให้เกิดความสงบเรียบร้อย
แต่แต่ก็ยังมีอีกหลายประเด็นที่ยังคงไม่เป็นรูปธรรม
โดยเฉพาะกลไกการตรวจสอบทวงดุลแบบใหม่
ที่จะป้องกันไม่ให้การเมืองแบบเก่านั้นกลับมามีปัญหาอีก
ร่างรัฐธรรมนูลก็ควรมีโครงสร้าง
เรื่องของการป้องกันการซื้อสิทธิ์ขายเสียงอีกด้วย
ส่วนเรื่องเร่งด่วนที่อยากให้รัฐบาลนั้นเร่งดำเนินการ
นั่นก็คือเรื่องของการปรับปรามการทุจริต
การปฏิรูปสื่อปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม
และการปฏิรูปตำรวจที่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมาก
เพราะว่าจะทำให้เกิดความมั่นใจว่า
การคืนสู่สนามเลือกตั้งหลังจากนี้
จะเป็นสนามเลือกตั้งที่แตกต่างไปจากทุกครั้งที่ผ่านมา
อยากให้ผ่าตัดหลายเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของรัฐธรรมนูลด้วยนะครับ
ส่วนเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีก็ไปหลายงานนะ
งานหนึ่งที่ไปนะครับก็คืองานโอท็อปซิตี้
ถ้าดูหน้าหนึ่งสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับเป็นภาพสีสันหน่อยหนึ่ง
หวาดเสียวพลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคอสช.
ร่วมเล่นลาวกระทบไม้
ละเล่นพื้นบ้านของไทยอย่างสนุกสนาน
ดูหน้าท่านนายกรัฐมนตรีจะก้าวไปหรือไม่ก้าวดี
จะเอาขาลงหรือไม่ลงดี
ภายหลังเป็นประธานเปิดงานโอท็อปซิตี้ สองพันสิบ

เพิ่มศักยภาพสินค้าโอท็อปอย่างต่อเนื่อง
และอีกงานที่ไปเมื่อวานนี้ก่อนจะไปโอท็อปซิตี้
นั่นก็คือไปงานวางศิลาเลิกหอประชุมกองทัพบกเทเวศ

เมื่อวานนี้ก็เลยได้โอกาสพูดกับทหารการมาเยือนถิ่นเก่า
บอกว่ายังคิดถึงตอนเป็นพบทบอยู่เลย
แล้วก็มีการเตือนบิ๊กตู่เตือนงบทหารใช้ระวัง
ส่วนประหลัดกระทรวงกลาโหมเผยสอบราชภักษ์แถลง สามสิบ ธันวาคม
ฟังเสียงของนายยกรัฐมนตรีที่ต้องเตือนนะครับ
ว่าจะต้องใช้งบประมาณอย่างไรให้ระวัง
บอกว่าภาคภูมิใจที่สิ่งที่กองทัพบกสอนมาให้มีระเบียบมีวินัย
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ที่ทำงานด้านงบประมาณทุกคนต้องพร้อมรับการตรวจด้วย
อย่างเรื่องของการจัดสร้างหอประชุมกองทัพบกเทเวศแห่งใหม่เนี่ย
ก็ถือว่าเป็นหอประชุมระดับชาติรับแขกบ้านแขกเมืองเป็นสมัยที่ตนคิด
แต่ตนก็พร้อมที่ให้ตรวจนะถ้าเรื่องของงบประมาณ
ส่วนเรื่องอื่นๆก็ต้องพร้อมให้ตรวจด้วยฟังเสียงนายกรัฐมนตรีครับ ไม่มีอะไรที่มันเท่าเทียมได้ในโลกใบนี้ไม่มี มีอย่างเดียวสำหรับเราคือวินัยทหาร ทุกคนอยู่ภายใต้วินัยทหารฉบับเดียวกันถูกไหมล่ะ อันที่สองทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมายอันเดียวกันนั่นแหละเท่าเทียม ทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย นะใครก็หลีกหนีไม่ได้เพราะนั้นทำอะไรต่างๆก็ตามก็เพียงแต่เป็นห่วง ให้ระมัดระวังให้ดี
การทำงานเกี่ยวกับเรื่องที่การใช้จ่ายงบประมาณต่างๆเนี่ยมันมีหน่วยงานอยู่แล้ว นะให้ทำในระบบให้เรียบร้อยนะ ไม่อะไรต่างๆก็ตามผมก็รักกองทัพบกอยู่แล้วล่ะนะและไม่เคยอะไรกับใครทั้งสิ้น ก็ต้องดูแลกันนะเพียงแต่ว่าก็ให้เป็นไปตามขั้นตอนทุกอย่างเพราะฉะนั้นเราต้องพร้อมรับการตรวจสอบทั้งหมด อืม เรื่องของการความพร้อมในการให้ตรวจสอบเรื่องของการใช้งบประมาณของทหาร
ก็เลยเกี่ยวยงไปถึงเรื่องของอุทยานราชพักษ์นะครับ
ความคืบหน้าผลการสอบข้อเท็จจริงอุทยานราชพักษ์กระทรวงกลาโหม
นั้นพลเอกปรีชาจันโอชาประหลัดกระทรวงกลาโหม
ระบุว่าขณะนี้ผลสอบการใช้งบประมาณ
ก่อสร้างอุทยานราชพักษ์ของกระทรวงกลาโหม
โดยมีพลเอกชายชาญช้างมงคลรองประหลัดกระทรวงกลาโหม
ฐานะประธานคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริง
ช้างตรวจสอบเสร็จแล้ว
จะแถลงรายละเอียดในวันที่ สามสิบ ธันวาคมเอง
บิ๊กช้างเองก็บอกว่า
ได้ประชุมรวบรวมข้อมูลผลสอบ
เพื่อจัดทำเป็นเอกสารแจ้งให้พลเอกประวิทธ
วงสุวรรณบรองนายยกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
รับทราบแล้วชัดเจนนะครับ
เมื่อวานบิ๊กป้อมเองก็บอกว่า

สื่ออย่าสอบถามเรื่องผลการตรวจสอบข้อเท็จจริง
อุทยานราชพักษ์ทุกวันได้ไหม
ไม่ต้องห่วงเพราะมีผลออกมาอย่างแน่นอน
ขอให้รออีกเล็กน้อยส่วนเรื่องจะจบหรือไม่

ไม่ใช่บอกว่าคนนั้นผิดหรือคนนี้ถูก
ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อที่จริงขึ้นมา

ที่จะจัดโครงการไปส่องไฟฉายเนี่ย

ส่วนประเด็นที่จานิวนายศิรวิทย์เสรีที่วัด

ในการฟ้องดำเนินคดีกับกลุ่มนักศึกษา
จนมีการออกหมายเรียกนักศึกษา สิบเอ็ด คนนั้น

ก็คือพลตรีธรรมนูลวิถีผู้บัญชาการกองพลฐานราบที่เก้า

ที่รถไฟไปถูกสกัดแล้วก็จับกลุ่ม
ยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ไม่เคยละเมิดสิทธินายศิรวิทย์เสรีที่วัด
แก่นำกลุ่มประชาธิปไตยศึกษา
ระหว่างเดินทางไปอุทยานราชพักษ์อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคลีขัน
แต่อย่างใดโดยทุกอย่างทำตามหน้าที่
เคารพหลักสิทธิมนุษยชน
และเจ้าหน้าที่ได้เข้าไปดูแลนักศึกษา
ก็เพื่อป้องกันการเกิดการปะทะกับกลุ่มที่ไม่เห็นด้วย
วันนั้นหากถ้าย้อนกลับไปดูเหตุการณ์

เขาก็คัดค้านต่อต้านอยู่จนมีปากมีเสียงกัน

แล้วก็ขอตำหนิบุคคลที่นำภาพของตัวเอง

ในขณะที่เข้าไปช่วยดูแลกลุ่มนักศึกษาลงโซเชียลมีเดีย
แล้วก็ไปพูดเป็นข้อมูลที่ไม่ครบถ้วน
ซึ่งก็ต้องขอความเป็นธรรมในเรื่องดังกล่าวด้วย
พร้อมยืนยันว่าตัวเองไม่ได้เป็นแกนนำ
นำชาวบ้านเข้าไปล้อมกลุ่มนักศึกษา
แต่เข้าไปช่วยดูแลร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัด
และไม่ได้เป็นผู้สั่งตัดโบกี้รถไฟด้วยนะครับ
โดยทางกลุ่มจาเนียลเขาฟ้องกลับหลายคนนะ

ผู้บัญชาการกองพลฐานราบที่เก้านะครับ
แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสนรถไฟ
แล้วก็ทางผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยก็โดนไปด้วย

ที่เป็นผู้ร่วมกันฟ้องคดี สิบเอ็ด นักศึกษานี้ด้วยนะครับ